จากเชียงใหม่ไปดูที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เป็นลักษณะของน้ำป่าไหลหลากเหมือนกัน
แต่มาหลากตอนที่ตำรวจจะนำผู้ต้องหาไปส่งตัวที่โรงพักนะคะ
เป็นตำรวจจากโรงพักไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

นำตัวไปสืบสวนสอบสวนต่อที่โรงพักนะคะ
แต่ว่าทีนี้ในขณะที่ขับรถไป
น้ำป่าไหลหลากมาพอดีจนต้องทิ้งรถไปเลยนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามผู้ต้องหาไม่ได้หนีไป
ตำรวจก็พาไปส่งถึงโรงพักได้นะคะ
มาดูภาพกันก่อนนะคะเป็นคลิปเลยนะคะนี่แหละค่ะ
จะเห็นว่ารถกระบะนี่ถ่ายขณะที่อยู่บนรถกระบะเลยนะคะ

ปรากฏว่าเดี๋ยวสักครู่น้ำป่ามาฮะ

ทุกคนในรถต้องพยายามที่จะหนีออกจากรถ
คือคนในตัวรถต้องรีบหนีออกมาเลยนะ
ใช่ค่ะคือน้ำป่าเขาจะมาเร็วมาก
เขาจะค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อย

ภาพจะเห็นว่าน้ำนี่ท่วมเข้ามาเต็มคันรถเลย ครับ
สุดท้ายนี่แหละค่ะตัดสินใจลงจากรถ

แล้วก็เดินพาผู้ต้องหาฝ่ากระแสน้ำ
ออกไปจากพื้นที่นี้ค่ะ

ธานีสงวนจีนผู้กำกับการโรงพักไซโยก

บอกว่าสารวัตรสอบสวนนำกำลังตำรวจไปจับกลุ่มตัวนายอุดม
เมฆสำลีเป็นผู้ต้องหายิงพี่เขยเสียชีวิต

อยู่ที่กลางป่าวังใหญ่แม่น้ำน้อย
ตำรวจสามารถควบคุมตัวไว้ได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะคะ
แต่ว่าขณะที่กำลังพาผู้ต้องหานั่งหลังรถกระบะ

เพื่อที่จะกลับโรงพักไซโยกผ่านจุดลำห้วยวายอ
เกิดน้ำป่าไหลมาด้วยความแรงพอดีเลยนะคะ
พัดรถกระบะปลิวไปตามแรงกระแสน้ำ
สารวัตรก็เลยสั่งให้ลูกน้องทิ้งรถเลยค่ะ
แล้วก็นำผู้ต้องหาหนีออกมาจนทั้งหมดปลอดภัย
และได้วิทยุให้โรงพักนำกำลังไปช่วยเหลือในภายหลังค่ะ
ส่วนที่จังหวัดตากนะคะพนักงานอบตพะวจังหวัดตาก
ถูกน้ำป่าพัดร่างจมน้ำเสียชีวิตระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่
แต่ว่ามีผู้ที่รอดชีวิตนะคะเป็นพนักงานเหมือนกันอีกห้าคนค่ะ
ก็คือกระโดดลงมาจากรถหนึ่งในห้าบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ผู้ที่บาดเจ็บสาหัสและได้รับการช่วยเหลือ
นำตัวส่งโรงพยาบาลคือนายชัชวานมาสขาว
มีผู้เสียหายจมน้ำเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งศพได้มาเจอห่างจากจุดเกิดเหตุ
บริเวณลำห้วยโคะเคะเส้นทางเส้นทางบ้านระพริ้งตำบลพะวอ
ในอำเภอแม่สอดประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ก็คือนายสารวุฒิแสนสิทธิ์อายุสามสิบห้าปีค่ะ
เป็นพนักงานราชการอบตพว.
ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน
เสียชีวิตจากการถูกไม้ทิ่มแทงตามร่างกาย
ระหว่างที่ถูกน้ำพัดไปกับรถยนต์นะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งหมด
เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ณบ้านห้วยระพิริ้งนะคะ

และระหว่างนั้นเองมีฝนตกลงมาอย่างหนัก

พยายามที่จะขับรถยนต์ผ่านลำห้วยโคเคะนะคะ
แต่ว่าน้ำป่าได้พัดทั้งรถยนต์และคนหายไป
ส่วนอีกห้าคนที่นั่งมาทางด้านกระบะท้ายรถ

ก็เลยรีบกระโดดลงมาจากรถจนรอดชีวิตค่ะ